กรณีสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ที่สองโยคีอยู่
แล้วก็ถือว่าเป็นสาขาของหลวงพี่อุเทนเขานะครับ
ในการจัดตั้งสถานปฏิบัติธรรมนี้นะฮะ
หลังจากมีนักร้องออกมาร้องนะครับ
ให้มีการตรวจสอบหน่อยว่าที่ดินตรงนี้
ลุกที่ของราชพัสดุหรือเปล่า

นักร้องท่านนั้นก็คือใครคุณ
คุณศรีสุวรรณจัญญานะครับ
วันนี้เองนะฮะจะมีการตรวจสอบสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ
โดยอธิบดีกรมธนาบรักษ์นายประภาสคงเอียด
ลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องของการถือครองที่ดินกว่าเจ็ดสิบไร่
ของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
หรือว่าของมูลิธิชยันโตโพธิธรรมรังศรีของหลวงพี่อุเทน
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลสวนพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งที่ตรงนี้ใครก็รู้ว่าเป็นสาขาของวัดท่าไม้นะฮะ
ก่อนหน้านั้นนะฮะนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการ
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะฮะจี้ให้มีการตรวจสอบ
ที่ดินตรงนี้บุกรุกที่ราชพัสดุหรือไม่นะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบของกรมธนารักษ์จังหวัดราชบุรี

พบว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ตั้งอยู่บนที่ดินราชพัสดุแปลงพระราชกฤษฎีกา
กำหนดเขตห่วงห้ามที่ดินพศสองพันห้าร้อย
ในพื้นที่อำเภอจอมบึงอำเภอสวนพึ่ง
โดยมีกองทัพบกเป็นเจ้าของที่ดิน
ปัจจุบันเองก็ยังไม่มีการดำเนินการ
ยื่นคำร้องขอเช่าที่ดินราชพัสดุตรงนี้แต่อย่างใด
และอธิบดีกรมธนาบรักษ์ก็ยอมรับเองนะครับว่า
สารปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะฮะบุกรุกที่ราชพัสดุจริง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงตอนนี้ผ่านมา สิบสี่ ปีแล้ว

กรมธนารักษ์และกองทัพบกจะต้องมีการหาบรือกันนะฮะ
ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาผู้ที่เปิดประเด็นให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ

คุณศรีสุวรรณเปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
โดยเรียกร้องไปยังอธิบดีกรมธนาบรักษ์

คือต้องสั่งเพิกถอนสิ่งปลูกสร้างที่สารปฏิบัติธรรมครอบครองอยู่ออกไป
หากไม่ทำมันอาจจะเข้าข่ายผิดมาตรา๑๕๗คุณ

ประมวลกฎหมายอาญาเลยนะครับ

ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

กับที่เคยไปไล่ฟ้องร้อง
ยึดที่ชาวบ้านริมคลองเปรมประชากรและริมคลองลาดพร้าว

ก็ยึดมาเพื่อจะเอามาจัดสรร
เอามาทำเหมือนบ้านเคหะอะไรอย่างนี้นะฮะ

เพราะว่าตอนนั้นที่ริมคลองเปรมประชากรแล้วก็ริมคลองลาดพร้าวเนี่ย
ชาวบ้านก็มีการบุกรุกที่ราชพัสดุเหมือนกัน

อ้าวก็เอาให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันสิ

ธนาบรักษ์ก็เลยยังฟ้องชาวบ้านได้เลยนะฮะ
แล้วก็ที่ตรงนี้จะไม่ฟ้องได้ยังไงนะครับ
ไม่งั้นมันจะเป็นการเลี่ยงบาลีไม่จัดการไม่ได้

เดี๋ยวผมจะไปร้องปปชให้เอาผิดกับอธิบดีกรมธนารักษ์ด้วยซ้ำนะฮะ
ตอนนี้ที่ทำได้เร็วที่สุดนะฮะก็คือกรมธนารักษ์หรือว่ากองทัพบกเนี่ย
จะต้องนำป้ายไปติดไว้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ราชพัสดุ
ห้ามบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลใดเข้าไปครอบครอง
เพราะว่าในภายหลังถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
อาจจะต้องให้มีการลื้อถอนภายใน สามสิบ วันด้วยซ้ำนะครับ

คุณศรีสุวรรณเอ๊ะหรือว่าวันนี้ถ้าธนารักษ์เนี่ย

บุกเข้าไปอันนี้เลยได้ไหมทลายเลยได้ไหม
คุณศรีสุวรรณบอกยังยังยังใจเย็น

สิ่งที่ผมเรียกร้องก็คือทำทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ไม่มีการเลือกปฏิบัติ เพราะผมเองเนี่ยก็สู้คดีให้กับชาวบ้านริมคลองที่กรมธนารักษ์ก็ฟ้องร้องอยู่ด้วยนี่นะครับ
ก็ฉะนั้นเมื่อกรมธนรักษ์ฟ้องร้องขับไล่ชาวบ้านพื้นที่ริมคลองได้ในพื้นที่ สวนผึ้งก็มีสภาพไม่ต่างกัน
กรมธนรักษ์จะมาเลือกปฏิบัติว่าพื้นที่นั้นไม่สามารถทำได้โน่นนี่นั่นคงไม่ได้ นะครับ
นั้นก็เป็นบรรทัดฐานแล้วว่ากรมธนรักษ์จะต้องดำเนินการทางคดีนะ
หรืออาจจะให้ทางกองทัพดำเนินคดีจะเป็นจะเลี่ยงบาลีไปอย่างอื่นก็คงไม่ได้
ไม่ฉะนั้นผมก็อาจจะต้องนำความไปร้องปปชเพื่อดำเนินการเอาผิด อธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ วันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับเพราะว่า อธิบดีเนี่ยลงพื้นที่เองนะครับจะ ไปตรวจสอบแล้วจะปักป้ายหรือเปล่านะฮะปักป้ายเตือนก่อนหรือเปล่า สามสิบวันต้องจัดการอะไรต่อหรือเปล่าเนี่ยต้องจับตามองกันนะฮะ ครับ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะช่วงบ่ายนี้นะคะ คุณผู้ชม